ฝั่งของบังแจ๊กเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาได้รับความเสียหายหรือเสียประโยชน์หรือเหมือนกับ เสียหน้าหรือเปล่า
เขาก็ไปลงว่าผมนะว่าพี่ว่าพี่หากินกับศพมีส่วนได้ส่วนเสียกับคนบนเรือเหมือนได้รับเงินบนเรือ
ค่ะ นะฮะ เอ่อตอนแรกพี่ก็เฉยๆก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งทนายตั้มอะเอารูปที่เขาถือปืนในเนี้ย

พี่เคยเห็นมันประมาณเดือนมีนามีนา
กุมภามีนามีคนส่งมาให้ดู
มันก่อนเรื่องที่จะไปเปิดนี้อีก

แต่ถ้าย้อนหลังกลับไปเนี่ยประมาณสักสามสิบเอ็ดมกราที่ผ่านมา
ปีปีที่แล้วนะฮะมันก็จะมีประเด็นของ
การโพสต์ขึ้นมาอันหนึ่งเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดู
ก็คือจะเป็นการโพสต์ด้วยอันเนี้ยเดี๋ยวนะ มันจะเป็น อันนี้

หนุ่มกัญชัยระวังตัวลูกปืนจะมาหาจากไหน

ใช่แต่อันนี้ไม่มีลูกถือปืน ค่ะ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็มาเห็นอีกทีนึงเนี่ยเมื่อวานสัก มีนาประมาณเนี้ย

พอมาเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ก็ก็ยังเฉย

มันก็ไม่มันก็ไม่มันก็ไม่ถูกที่เขามาลงแบบนี้
พี่ก็เลยถือโอกาสนี้เนี่ยก็คือไปแจ้งความเลยดีกว่านะ
ก็คือทั้งสองเรื่องเลยคือหนึ่งเนี่ยเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องของ หมิ่นประมาท
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของการขู่ฆ่า
ก็ไปไปแจ้งคือไปไปแจ้งที่กองปราบท่านผู้การกองปราบท่านก็ลงมารับเรื่องเอง
ก็ถือว่า น่าจะเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ท่านลงมารับเรื่องเอง
นะฮะ เนี่ยครับก็ไปคุณแจงคุณแจงก็ไปแจ้งด้วยว่าทางฝั่งของ บังแจ็คเนี่ย
ก็ได้มีการนำเอาเพจนึงเนี่ยนะที่อ้างว่าไปซื้อมานะครับ
แล้วก็เหมือนกับใช้ชื่อเป็นเหมือนคุณแจ๊ส
แล้วก็เอามาลงถึงคนนู้นคนนี้คนนั้นเลยคุณแจงเคยติดต่อไปบอกว่า
อย่าทำแบบนี้เออขอแบบนี้เขาบอกว่าคุณก็ไปเปลี่ยนชื่อเพจของคุณเอง

แต่คนใช้ชื่อแบบนี้คนก็เข้าใจผิดอยู่ดีไง
นี่ไงก็ไล่แจงไล่แจ๊ดบอกให้ไปเปลี่ยนชื่อซะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการเอาไปลงว่าคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้
จนกระทั่งมันเป็นประเด็นอืมอ่าแล้วแจ๊คเขาก็ยอมรับเองว่า
เขาเป็นคนที่ขู่พี่เอง อืม อืมก็ยอมรับ
แต่เหตุที่เขาขู่พี่เนี่ยมันย้อนหลังกลับไปตอนนั้นน่ะกรณีของคุณนายดาว
ที่เขามาออกรายการโหนกระแสและทางทนายความของคู่กรณีเนี่ย
ที่เขามาออกรายการเขาไปแจ้งความ แล้วมีหมายจับมา
พอมีหมายจับเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปสะกิดตำรวจให้ตำรวจมาล็อกคุณนายดาว

ทางฝั่งบังแจ๊กเนี่ยก็ไปปั่นคุณนายดาวบอกว่า
พี่อะ เหมือนกับพี่ไปไปเหมือนกับเขาเรียกอะไรอะ
ซึ่งพี่ไม่รู้เรื่องพี่เคยเล่าให้รถเมย์กับมดดำฟังใช่ไหมว่า

พี่ก็เลยบอกคุณนายดาวว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น
คุณนายดาวคนนี้มันเป็นมิจฉาชีพนะอะไรอย่างเงี้ย
คุณอะไรเราต้องระวังคือแบบมันอันตราย

สุดท้ายคุณไอดาวน่าจะไปเล่าเรื่องนี้ให้บังแจ๊กฟังหรือเปล่า

แล้วบางแจ๊กก็เลยมาขู่มาขู่พี่
พี่เนี่ยไปบอกคุณนายดาวว่าเขาเป็นมิจฉาชีพอะไรอย่างนี้
ซึ่งแบบแล้วก็มาขู่อะไรอย่างเงี้
แล้วมันก็เป็นเรื่องแบบประมาณแบบนี้แต่เขาทำทุกคนค่ะ

เนี่ยก็จะมีน้องเนยที่เป็นภรรยาคุณเก่งลายพาง
ก็มีการไปแจ้งตำรวจเรื่องที่บังแจ๊กหลอกขายมือถือผ่านเฟซบุ๊ก
คือเขาก็มีคดีหลายคดีในเมืองไทยแหละ
เขาไม่ใช่คนไทยใช่ไหมสรุปแล้ว

อแต่มาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย เขาชื่อ

มหาราชาอะไรอย่างเงี้เหรอ อะไรนะสุคเนียนเป็นชื่อกลางเขาอะ

แล้วก็เหมือนกับเหมือนกับเป็นบุคคลที่ไม่พึงประสงค์อะ
แล้วก็เหมือนกับถูกดันดันออกไปไม่ให้เข้าเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย

อีกสี่ปีเนี่ยคือปีหกเก้าเนี่ยก็จะเข้ามาได้ เข้ามาได้

พี่ก็ไปแจ้งความด้วยว่าเออเฮ้ยมันมีแบบนี้เกิดขึ้น
ถ้าเข้ามาเนี่ยจะได้ล็อกได้เลย

หรือ อะไรอย่างเงี้ ยคือแล้วแต่ตำรวจอันนี้คือพี่ตอบไม่ได้เพื่อความปลอดภัย

แต่ในมุมพี่พี่ก็ทำในมุมพี่ที่พี่พอจะทำได้

อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นมันแบบมันสร้างความปั่นป่วน

แล้วพี่ก็อย่างเมื่อกี้ที่มดดำอ่านคือพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
แค่รู้สึกแบบไม่ได้เครียดกับเรื่องเขา

แต่พี่แค่พี่แค่รู้สึกไม่สบายใจ
เรื่องของของคนที่มีคนส่วนหนึ่งที่ไปเชื่อเขา

คือพี่ก็เข้าใจแหละว่าเรื่องแตงโมเนี่ยมันค่อนข้างจะอ่อนไหว

รถเมย์ทุกคนรักแตงโมเพราะอะไรเขาเป็นเพื่อนเรา

เราคุยเล่นเราอยู่กองถ่ายกินนอนไว้ด้วยกัน
รู้จักพ่อเขาเคยนั่งรถเคยเวลาเขาเดือดร้อน
เขาก็แบบเออพี่หนุ่มหนูอยากออกขนกระแส

ที่มันแบบเราคุยกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย

พี่ก็พี่เข้าใจทุกคนรักแตงโม
แต่ว่ามันต้องมีเหตุและผลไง
มันต้องดูที่มาที่ไปด้วยอะไรอย่างนี้
คือไม่ใช่ว่าพี่ไม่อยากให้แบบมีการค้นหา

อยากให้มีการตรวจสอบอย่างถูกต้อง
เพราะเมื่อไหร่ที่ถูกตรวจสอบมาแล้วไม่ถูกต้องเนี่ย
ผลมันจะเสียไปที่ทางแตงโมด้วย

ผลที่มันได้เนี่ยถึงแม้แตงโมจะตายไปแล้วอะ

จะทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องตรวจสอบ
คือแบบเอ้ยอันนี้คือบอกไอ้นี่

เชื่อบอกว่าสุดท้ายสื่อ

ใช่ทุกครั้งเลยเป็นเดือนสองเดือนที่ผ่าน
ถูกป่ะ ไทยรัฐเนี่ยอมรินเนี่ย ถูกค่ะ
หรือพี่หรือใครเป็นคนวิ่งไปวิ่งตรวจสอบ

เรือเป็นยังไงผ้าเป็นยังไง

เขาจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างจริงจัง

มันไปกันใหญ่แล้วล่ะคนนู้นคนนี้เข้ามาก็เพิ่งเห็นไป หลังจากอย่างเมื่อวานน่ะได้ไปยื่น
เอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยทางตำรวจแนะนำว่าต้องตามข่าวต้องตามเรื่องไงต่อครับหมายความ
เดี๋ยวพี่ก็จะมีการประสานกับทางกองปราบ ก็ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ
แจ๊คก็อาจจะถูกเรียกเข้าไป ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา